ก็ วันนี้ที่ประชุมพรรคร่วมนะครับก็ได้ดูร่าง ของนโยบายรัฐบาลที่เมื่อวานได้หารือในรอบแรกนะครับ
แล้วก็อย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่าแต่ละพรรคก็ได้ส่ง เนื้อหาที่คิดว่าเป็นนโยบาย ที่ พรรคนั้นๆต้องการขับเคลื่อนเข้ามาอยู่ในนโยบายรัฐบาลนั้นเนี่ย
ได้ส่งกันมาเมื่อวานนะครับก่อนที่จะปิดประชุม
วันนี้ก็เอานโยบายเหล่านั้นเนี่ยนะครับมาปรับหรือมา ดำเนินการนะครับเข้าไปในนโยบายของของพรรครัฐของรัฐบาลเนี่ยนะครับ
ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อยุตินะครับที่ได้มีการรับฟังทุกฝ่ายแล้วก็ได้ร่วมกันดู ใน นโยบายนั้นนะครับ
ก็วันนี้ถือว่าร่างนโยบายรัฐบาลนั้นเนี่ย ถือว่าในเบื้องต้นนั้นเนี่ยก็ได้ครอบคลุมในเกือบทุกด้านนะครับ
ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมีบางประเด็นบางส่วนนะครับที่เราจะต้องดำเนินการให้เสร็จนะครับ
แล้วก็คาดว่าในวันพรุ่งนี้น่าจะเสร็จเรียบร้อยทั้งหมด ก็จะนำร่างนี้เนี่ยนำเรียนเสนอท่าน นายกรัฐมนตรีต่อไปนะครับ ครับ
ก็อยู่ในนั้นครับจะอย่างที่เรียนว่านโยบายจะเป็นสองส่วนสำคัญสำคัญก็คือว่านโยบายในปีแรกของรัฐบาลอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ
ก็ควบคุมหลายมิติครับในปีแรกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปากท้องนะครับ ในเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ พี่น้องประชาชนนั้นรอคอยอยู่ในการดำเนินการของรัฐบาลนะครับ
ส่วนนโยบาย สี่ ปีก็แน่นอนจะต้องตอบสนองนะครับในการสร้าง ความความยั่งยืนนะครับของประเทศในทุกมิตินะครับที่จะต้องดำเนินการอย่างนี้เป็นต้น

สภาพัฒน์เขารับเรื่องไปแล้ว แล้วก็จะไปเพิ่มเติมให้นะครับ
ก็เดี๋ยวเขาส่งกลับมาแล้วเนี่ยพวกเราจะดูอีกทีหนึ่งว่า
มีนโยบายของทั้งสิบพรรคอยู่ด้วยหรือไม่นะครับครับ อ๋อเขาเพิ่งส่งไปประมาณสี่ห้าวันนี้
ครับครับก็เลยลงก็มีบางส่วนแต่ว่าก็ไม่ครบนะฮะ
เราต้องการที่จะบรรจุนโยบายเนี่ยให้มากที่สุดนะครับ แต่มันต้องบูรณาการกับทางของพรรคพลังประชารัฐด้วย
แล้วก็ทั้งหมด สิบเก้า พรรคด้วยครับ แต่เท่าที่ดูแล้วน่าจะได้รับโอกาสบรรจุลง อ๋อ
เมื่อวานเนี่ยทางท่านสนธิรัตน์เนี่ยเลขาของพลังประชารัฐนะฮะ
ท่านเป็นประธานเนี่ยท่านก็บอกว่านโยบายของทุกพรรคเนี่ย
เราจะต้องให้มากที่สุดนะฮะ แต่ว่าส่วนมากนโยบายมันก็คล้ายๆกัน
นะครับเป้าหมายเดียวกันก็คือเรื่องของปากท้องของพี่น้องประชาชนนะครับครับ
มีนโยบายอะไรที่เราจะผลักดัน ท่านพูดถึงนโยบายแล้วนะครับ
นโยบายที่ผมจะผลักดันที่สิ่งสำคัญก็คือนโยบายของพรรคพลังชาติไทยเนี่ยครับ
นั่นก็คือเรื่องของการหาเงินก่อนมาทำนโยบาย เมื่อวานผมก็เรียนท่านสนธิรัตน์ไป
ด้วยนะฮะ ก็มีอยู่ ห้า ประการนะครับก็มีเรื่องการขุดคลองไทยทำ Entertainment Complex แล้วก็เรื่องของเกษตรอินทรีย์ แล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงการท่องเที่ยว

ทราบอยู่แล้วใช่ไหมครับรายละเอียด อันที่สองก็คือเรื่องของ
ก็น่าจะเปิดได้ในครั้งในรัฐบาลนี้นะครับ

ดีฮะดี เพราะว่าถ้าคนไทยไม่เล่นแล้วเนี่ย
ก็ประชาชนก็ไม่ต่อต้าน แต่เราก็จะทำแบบคล้ายๆของลาวเขมรพม่า
ลาวเขมรพม่าเนี่ยเขา เขาไม่ให้คนไทยคนเขมรพม่าเล่นนะ
แต่ของเราเนี่ยเราคิดตรงข้ามกับเพื่อนบ้านเรา
ตรงข้ามกับทั้งทั้งประเทศทั้งทั่วโลกด้วยนะครับ
เราก็ต้องเปิดจำเป็นต้องเปิดแล้ว
เพราะว่าอันนี้คือเงินที่ได้มาโดยได้ง่าย
จากการที่กรอบโกยเงินจากต่างชาติเข้ามา

ครับ ครับครับครับขอบขอบคุณครับ
เห็นมีการพูดว่าอาจจะมีการนำนโยบายบางอย่างของพรรคฝ่าย
ทางที่ดีอาจจะเอามา ร่วมด้วยตรงนี้ค่ะ มีการพูดคุยกันไหมคะ

อืมในส่วนของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะ เพราะว่ามีพรรคร่วม เออยังยัง

โดยหลักการแล้วมันควรที่จะมีการพูดไว้หรือว่าแปะไว้

เราเราเพียงอยู่ในขั้นตอนรับฟัง

ว่าจะมีเพิ่มเติมอะไรมาอย่างไร
ถ้าวันนี้มีการคุยเรื่องนี้อะค่ะจะแสดงความเห็น ผมผมคิด

ยังไม่ได้เห็นรายละเอียดของหลวงร่างนะฮะ